คุณผู้ชมครับเรื่องของป้าแสงนะฮะป้าแสงที่บ้านอยู่ในซอยโพปั้นสิบนะครับ
ห้วยขวางเนี่ยชาวโซเชียลเขาตั้งฉายาให้ว่าป้ามหาภัย
ค่ะเนื้อความตามท้องเรื่องก็คือมีคนร้องเรียนไปนะครับ
บอกว่าโอ้โหป้าแสงเนี่ยบ้านก็อยู่ติดติดกันเลี้ยงหมาสามสิบกว่าตัว
ค่ะแล้วส่งกลิ่นเพื่อนบ้านเขาเดือดร้อน ใช่
เอาหมาที่ตายแล้วไม่รู้ว่าตายยังไงด้วยนะ
แจ้งเจ้าหน้าที่มาหลายครั้งหลายหนไม่มีใครช่วยได้ นะครับ ค่ะ
เมื่อวานนี้ทางตัวแทนของสำนักงานเขตทางตำรวจสอนอห้วยขวางนะครับ
มีหมายค้นไป เอาหมายสารไปเลย
ขอเข้าไปตรวจค้นบ้านหน่อยก็ไปเจอหมาสามสิบกว่าตัวจริง
แล้วบ้านเนี่ยค่ะอยู่แบบนี้แล้วสามสิบกว่าตัวในบ้านอะ
คนที่เคยอยู่แถวนี้มาให้ข้อมูลกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีเลยนะ
พอรู้ข่าวออกมาเลยบอกขอให้สัมภาษณ์หน่อยเถอะ

จนย้ายบ้านหนีไปแล้วอะค่ะ ใช่บางคนบอกตอนนี้ถือว่าเบาแล้วนะ
เมื่อก่อนหนักกว่านี้อีกนะครับ
เอาเป็นว่าจากการตรวจสอบเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่บอกว่า
ถ้าเรื่องทารุณกรรมสัตว์ยังไม่ผิด
เรื่องจัดการสวัสดิภาพสัตว์ถือว่าผิดเดี๋ยวป้าแสงต้องจัดการ
เพราะว่าเลี้ยงสุนัขสามสิบตัวในบ้านแบบนี้มันไม่ได้
เรื่องต้นก็เหมือนกับว่าให้ป้าแสงเนี่ยลดจำนวนสัตว์เลี้ยงในบ้านลง
ใช่เรื่องสุนัขที่เอามาสตาร์ฟแบบนี้หาไม่เจอ

ถ้าจะผิดอีกอย่างก็คือป้าแสงฉีดวัคซีนให้กับสุนัขเอง

แต่เรื่องที่ว่าพฤติกงพฤติกรรมกับเพื่อนบ้านอะไรอย่างนี้

เพื่อนบ้านที่อยู่แถวบ้านป้าแสงก็เลยแอบบ่นเจ้าหน้าที่นิดนึงไง

แล้วเมื่อไหร่มันจะจบชาวบ้านเดือดร้อนจริง
เฉพาะคนที่อยู่บ้านติดกันเลยกับป้าแสง
เขาบอกโอ้โหเขาหนักมากเลยนะ

วอชด็อกไทยแลนด์ก็บอกไม่ผิดทารุณกรรมสัตว์แบบนี้ยังไม่ผิดอีกเหรอ
เป็นว่าเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่เข้าไปเนี่ยตรวจสอบได้แบบนี้
และช่วยเหลือสุนัขออกมาสองตัว

บอกกำลังตัดขนกำลังทำความสะอาดสุนัขอยู่

มันโดนกันไกลจนบาดเจ็บไปสองตัว
ใช่ค่ะแผลแบบโหน่าสงสารเลยอะ
ใช่เจ้าหน้าที่ก็เลยเอาไปรักษา

เราไปบ้านของป้าแสงที่ซอยโพปั้นสิบ

ว่าตกลงเรื่องราวมันเป็นยังไงนะครับ

เขาเป็นแค่คนมาคอยดูแลหมาให้กับป้าแสงนะ
ไม่ได้เป็นญาติไม่ได้เป็นสามีอะไร

วันนี้เราไปแต่เช้าครับคุณระวีการแก้ววิจิตไป

ก็ปรากฏว่าป้าแสงไปไหน
ป้าแสงไปสถานีตำรวจนครบานห้วยขวาง
เพื่อจะไปแจ้งความขอสุนัขสองตัวคืน
เพราะเจ้าหน้าที่เอาสุนัขของป้าแสงไป
คุณระวีการก็เลยไปที่สอนอห้วยขวาง
ไปถึงก็ไปเจอป้าแสงกำลังพูดคุยกับตำรวจอยู่พอดีนะฮะ
เจรจากับตำรวจเรื่องขอสุนัขคืนนี่แหละ
แล้วป้าแสงก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
บอกว่าตอนนี้อยากให้สัตวแพทย์ที่เอาสุนัขของป้าไปสองตัวเนี่ย
เอากลับมาคืนถ้าไม่คืนนะเดี๋ยวป้าฟ้องแน่เป็นคดีแน่
แพทย์หญิงสมนันที่ยกหมาชูชูให้นักข่าวเนี่ยนะ
มีเจตนาที่ช่อฉน โดยที่อาศัยภูมิกับขอร้องให้คุณแม่เอาหมาไปเย็บ
โดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่าย
คุณแม่ก็เลยเห็นคุณหมอที่มาจากกรมประสูสัตว์ที่เป็นผู้ชาย
พูดจาดีและมีเมตตา
คุณแม่ก็เลยจงส่งหมานั้นให้เขาไป

ไอ้ที่แดงนั้นไม่ใช่เลือดหมาลูก
มันเป็นเบต้าดิน
เบต้าดินที่คุณแม่ซื้อไว้เป็นขวดใหญ่ๆ
แล้วก็เทลาดลงไปเพื่อฆ่าเชื้อ
กว่าที่เขาจะเอาหมาไปถึงที่เย็บ
แม่กลัวว่าหมาจะเป็นโรคลูก
แจ้งความเพื่อจะเอาผิดกับแพทย์หญิงสมนันที่มาจากกรมประสุทธิ์
ว่ามีเจตนาจะช่อฉนกลโกงยักยอกเอาลูกสุนัขของคุณแม่
แล้วยังให้สัมภาษณ์ว่า
จะใช้กฎหมายของสาธารณสุข
มาเอาหมาคุณแม่ไปเพิ่ม

คุณแม่ไม่มีวันที่จะให้
แล้วกฎหมายคุ้มครองสิทธิ์พรบสัตว์มี
เขาคิดว่าหมาคุณแม่สวยมีราคาตัวหนึ่ง
ถ้าเป็นตัวใหญ่ก็หลายหมื่นนะ
ตัวที่ฉลาดแบบนี้เป็นแสนก็คือไม่ขาย
เขาอ้างว่าสมมตินะ ยังอยู่ระหว่างการรักษา

คุณแม่พาไป ตรวจสุขภาพรักษาต่อเนื่องได้
ถ้าเขาจะคิดค่ารักษาพยาบาลที่เขาเย็บแผล
คุณแม่ก็ยินดีที่จะจ่าย
แต่ทีนี้เขาบอกกับตำรวจว่าเขาเนี่ยเอาไปรักษาฟรี
ถ้าเขารักษาคำพูดเขาก็คืนหมาแม่มาจ๊ะ

ก็อาจจะต้องพาเขามาลงประจำวันว่า
ยกเลิกกันไปว่าไม่ดำเนินคดี
แต่หากไม่คืนหมาก็ต้องดำเนินคดี
แล้วก็สำนักงานเขตดินแดงนี่
คุณแม่แจ้งข้อหาร่วมรู้ ร่วมรู้สมคิดกับนายบดินทร์
กับผู้หญิงคนที่เจ้าของรถยนต์เนี่ยนะ
ได้ร่วมกันมาบุกลุกคุกคามทำลายทรัพย์ลักทรัพย์
อืม ลักทรัพย์
ใช้อำนาจป่าเถื่อน
ตั้งตัวเป็นอ้างยี่ซ่องโจร
เอาทั้งทหารและตำรวจ
แล้วก็นักข่าวมาทั่วทุกราชสำนัก

เพื่อจะมาโจมตีให้คุณแม่เสียหายและอับอาย

เราก็เลยไปตามความคืบหน้าอาการของสุนัขสองตัวของป้าแสง

เพราะว่าสัตวแพทย์นำออกจากบ้านป้าแสงไปรักษานะครับ
มีรายงานว่าสุนัขทั้งสองตัวตอนนี้
อยู่ในความดูแลของสัตวแพทย์ที่คลินิกแห่งหนึ่ง

สัตวแพทย์บอกว่าได้ตั้งชื่อให้กับสุนัขสองตัวไว้

อาการบาดเจ็บของทั้งสองตัวก็เป็นการเจ็บที่ค่อนข้างรุนแรงอย่างชัดเจน
ส่วนเรื่องจะส่งสุนัขกลับให้กับป้าแสงเนี่ย
สัตวแพทย์มองว่าต้องรักษาตามขั้นตอนก่อนนะฮะ
เพราะว่าสุนัขถ้ากลับไปอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบเดิมและถูกกระทำแบบเดิม
เกรงว่าอาการจะไม่ดีขึ้นนะครับ
การรักษาสัตวแพทย์บอกว่าทำการรักษาให้ฟรีทุกอย่างนะครับ
บาดแผลต้องใช้เวลาอีกเจ็ดถึงสิบวันถึงจะหาย
อันนี้บาดแผลตามตัวของสุนัข
แต่มันมีบาดแผลที่ตาด้วยอันนี้หมอบอกว่าต้องใช้เวลาเป็นเดือนนะครับ
มีเรื่องของกล้ามเนื้ออ่อนแรงด้วยซึ่งสุนัขต้องทำกายภาพ

ไม่รู้จะคนเดียวกับที่ป้าแสงบอกหรือเปล่า ค่ะ

อ๋อ ไม่แน่ใจอะป้าแสงอะ

เรื่องคดีความตอนนี้ ต้องรอให้ตำรวจเรียกไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะ
เกี่ยวกับเรื่องการดูแลหมาการทำร้ายหมาของป้าแสง
เพราะที่สุดแล้วหากตัดสินคดีความออกมาว่า
โดยที่ป้าแสงยังไม่ได้ปรับปรุงอะไรที่บ้านพักเลย
ยังดูแลยังทำกับหมาเหมือนเดิมเนี่ยก็คงต้องให้สังคมตัดสินแหละ
ว่ามันถูกต้องไหมที่สุนัขเหล่านี้ต้องไปอยู่กับป้าแสงในสภาพแวดล้อมแบบนั้น
แล้วเนี่ยเห็นสภาพน้องหมาเนี่ยที่เจ็บน่าสงสารมากนะ
นี่ป้าแสงบอกหยอดเบทาดีนมาให้แล้วนะ
แต่มันแดงมากนะที่แผล ตอนที่เขาอุ้มมาตั้งแต่ที่บ้านป้าแสงเมื่อวาน
แล้วดูสภาพนะตอนเนี้ยตอนที่แบบเนี่ยเนี่ยอืม
เปลี่ยนเป็นเทก็ได้เทเบทาดีนป้าบอกป้าซื้อขวดใหญ่
สงสารดูสิ